เรื่องของผลกระทบจากโควิดโอ้ยังหนักยังหน่วงครับ

เขารอให้รถพยาบาลมารับเขาไปรักษา
แต่ปรากฏว่ารอไปรอมาแม่กับพี่ชายที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมครับน่าจะติดโควิดไปกับเขาแล้วล่ะฮะ

มี ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย น่าจะไม่รอดเหมือนกันเพราะได้ฟอกไต
คนข้างล่างคือแม่ผมก็น่าจะติดกันหมด
ขอร้องนะครับ เบอร์โทรศัพท์
ถ้าโทรมาแล้วมาขอถามชื่อ ถามนามสกุล
ที่เกิดเหตุที่ไปเจาะตรวจนะ
พอได้แล้วผมเหนื่อยมากตอบคำถาม

ไม่ไหวเนี่ยข้างหลังผมจะตายได้ยอมแพ้เนี่ย

เจอกันชาติหน้าไว้เป็นเป็ดพี่

โอ้สะเทือนใจครับคุณผู้ชมฮะ
เขาไลฟ์นะครับขณะที่นั่งให้ออกซิเจนอยู่ครับ
หลังจากตัวเขาตรวจพบโควิดสิบเก้ามาแล้วหลายวัน

อาศัยอยู่ที่บ้านกับแม่กับพี่ชายคนโต
ซึ่งคาดว่าน่าจะติดโควิดไปแล้วเรียบร้อย

ไข้ก็สูงแล้วก็ไออย่างหนักเลย
ทั้งสามชีวิตตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้าน
ย่านสายไหมฮะรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐ
ที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่โทรมาขอข้อมูลหลายครั้งแล้ว
แต่ไม่มีใครบอกว่าจะมารับได้ตอนไหน
จนอาการเริ่มแย่ลงแย่ลงเรื่อย
แม่ของเขาโอ้โหอ่านตรงนี้แล้ว

นั่งท่านั้นมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ขอโทษอุจจาระอยู่ตรงนั้นแหละปัสสาวะอยู่ตรงนั้นแหละ

คิดว่าแม่กับพี่ชายคงไม่รอดแน่นะครับ
คือเขาก็เลยไลฟ์นะฮะแล้วเขียนข้อความลงในเฟซบุ๊ก

หากชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นแม่เป็นลูก

ล่าสุดกลางดึกครับคุณผู้ชมฮะเพจอีจัน

ช่วยประสานงานไปที่กรุงเทพมหานคร
จนมีรถโรงพยาบาลมารับแม่กับพี่ชายไปแล้ว
แต่แยกกันรักษาคนโรงพยาบาลไม่เป็นไรรักษาก่อน
ส่วนตัวชายคนที่ถ่ายคลิปจะมีรถพยาบาลไปรับ
ในช่วงสายของวันนี้เขาเสียสละให้แม่กับพี่ชายไปก่อนน่ะ เพราะคุณ แม่นี่ก็โอ้โหอาการ ไม่สู้ ดีแล้วนะฮะ ฮะค่ะโอ้ค่ะ ฟังแล้วรันทดมากๆเลยนะคะ ไหนบอกว่าจะไม่ ทิ้งใครไว้ ข้างหลัง สวัสดีครับนี่เป็น ปฏิบัติการช่วย เหลือครอบครัวซอยพหลส่วน อืม

เอาไหนบอกโรงพยาบาลอะไรนะที่เมืองทอง

สามรายเองอะ เต็ม แล้วเหรอฮะ เออไหนบอก รับได้